ไปดูเหตุการณ์ที่มีคนไปยิงโชเฟอร์แท็กซี่นะครับ

ตามไปจับกลุ่มได้ไปดูที่บ้านปืนเต็มเลย
ถามว่าเหตุผลทำทำไมแค่ขับรถปาดหน้ากัน

ก็เลยตามไปยิงเขาถึงขั้นกับเสียชีวิตคุณผู้ชมครับ

คนที่ก่อเหตุก็คือทางด้านของนายพาสกรพาปะกงอายุ ยี่สิบหก ปี

ในคดีที่เอาปืนเนี่ยไปฆ่าทางด้านของนายสิทธิชัยชอบธรรมนะฮะ

เป็นพนักงานคนขับรถตู้นั่นเองนะครับ
เหตุการณ์นี้หลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
ก็ถูกตำรวจภูทรครองห้า
แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีตามไปจับได้ที่บ้านพักเลย
อยู่ที่ลำลูกกาจับได้เมื่อวาน
พอไปเจอโอ้โหของกลางนะครับ
เป็นรถกระบะฟอร์ดสีบรอนอาวุธปืนจำนวนมาก
รวมทั้งปืนเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุ

เพราะว่าเขาขับรถปาดหน้ากันไปมาสองครั้ง

พอสบโอกาสเร่งเครื่องแซง
แล้วเอาปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่ผู้ตายไปสองนัด
นัดแรกกระสุนเข้าที่ข้างประตูรถของเขาเองนะฮะ
ส่วนกระสุนอีกนัดเนี่ยก็ยิงไปถูกนายสิทธิชัย
จากนั้นเขาก็เลยรีบขับรถหนีไป

ส่วนปืนที่ยึดมาได้มีทั้งมีทะเบียนแล้วก็มีทั้งไม่มีทะเบียน
ส่วนใหญ่เป็นของพ่อของผู้ต้องหา
เว้นปืนที่ใช้ก่อเหตุผู้ต้องหายอมรับว่าซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ต

ส่วนรายละเอียดอื่นจะมีการแถลงข่าวให้ทราบ
ในวันนี้ตอนสักประมาณสิบโมง